ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักคนโสดจะได้พบคนดีหลายคน
โดยมีญาติผู้ใหญ่ชักนำให้เจอกันคนมีคู่รักจะสั่นคลอนแปรเปลี่ยนไป
เผื่อใจไว้บ้างถ้าเพิ่งแต่งงานจะมีทายาทสืบสกุลสมใจ
สุขภาพมีไข้เบียดเบียนบ้างนิดหน่อยมีปัญหาไมเกรนหลอดลมผิดปกติ
โรคหัวใจและโรคประจำตัวมีอุบัติเหตุบ้างแต่ไม่ถึงเลือดตกยางออก
การเงินมีรายได้เพิ่มขึ้นเพียงพอกับรายจ่ายจะได้เงินจากงานลับหรืองานพิเศษ
มีการลงทุนธุรกิจแต่ยังไม่ลงทุนขนาดใหญ่และอย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาด
การงานมีโอกาสดีที่จะก้าวหน้าทางสังคมผู้ใหญ่เมตตาให้การสนับสนุน
เพื่อนเก่าจะชักนำให้รู้จักเพื่อนใหม่ที่จะเกื้อกูลกันต่อไป
งานจะหนักขึ้นทั้งงานเก่าและงานใหม่
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์